เพราะว่ามีตำรวจนายหนึ่งเขาก็ไปเล่นกีฬาแล้วครับ
เล่นบอลกับเพื่อนแล้วทีนี้ก็เกิดอุบัติเหตุ

เรื่องของหัวร้างข้างแตกแขนหักขาหัก

ของอุบัติเหตุในการเล่นกีฬานะครับ
ทีนี้ตำรวจนายนี้ขาหักไปเข้าโรงพยาบาล
แต่หมอให้รอการผ่าตัดถึงเจ็ดวัน
และพอถึงช่วงการผ่าตัดปรากฏว่านี่ตำรวจนายนี้
อยู่ในห้องผ่าตัดนะช็อกเสียชีวิตก่อนการผ่าตัด
ใช่ทีนี้ญาติก็เลยถามว่าทำไมต้องให้รอการผ่าตัดตั้งเจ็ดวัน
ถ้าเกิดไม่ต้องรอนานขนาดนี้เนี่ยคือตำรวจนายนี้จะไม่เสียชีวิตไหม
คือญาติคล่องใจมากเลยโดยเฉพาะภรรยานะครับ
บอกว่าเอ๊ะทำไมต้องให้สามีเธอรอตั้งนานนะครับ
เพราะว่าแค่ขาหักเองผ่าตัดใส่เฝือกอะไรเดี๋ยวก็เรียบร้อย

และการรอนานทำให้เสียชีวิตได้ใช่ไหมนะครับ
คือวันนี้นะครับผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับได้รับการร้องเรียน
จากภรรยาของดาบตำรวจนายหนึ่ง
ที่อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
บอกว่าอยากให้สื่อช่วยกันร่วมตรวจสอบให้หน่อย
ถึงการเสียชีวิตของสามีนะครับ
เพราะสามีแค่ขาหักจากการเตะฟุตบอล
แต่เสียชีวิตหมอรักษาช้าหรือเปล่า
หมอเลื่อนการผ่าตัดออกไปเพราะอะไรนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเลขที่ สองร้อยห้า หมู่สี่
ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านที่ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ตั้งศพบำเพ็ญกุศลดาบตำรวจศิราวุฒิหล่อทอง
อายุสี่สิบสี่ปีตำแหน่งผู้บังคับหมู่นะครับ
ของสพชำนิบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
เพื่อนตำรวจก็มากราบศพแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าดาบตำรวจนายนี้นะฮะดาบตำรวจศิราวุฒิ
จริงแล้วก็เป็นคนแข็งแรงนะคุณนะเป็นนักกีฬาฟุตบอลประจำโรงพักเลย
และหลายคนอยากจะรู้ถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
เราพูดคุยกับผู้ที่ร้องสื่อมาก็คือภรรยาของดาบนะ
ภรรยาของดาบก็คือนางสุวรรณีหลอดทองนะครับ
นางสุวรรณีเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
แฟนไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนตำรวจ
แฟนก็เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วฮะ
ช่วงนั้นก็เล่นกันแบบผู้ชายผู้ชายเล่นบอลกันนะฮะ
เกิดอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขัน

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลในพื้นที่ทันทีนะครับ
ทีนี้ตัวภรรยารู้ข่าวว่าสามีขาหัก

คิดว่าเรื่องขาหักเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องเล็กเลยนะครับไม่ร้ายแรงนะฮะ
ซึ่งจากการสอบถามหมอก็ทราบว่า
หมอได้นัดผ่าตัดในวันถัดไปเลยนะฮะ

แต่ทีนี้ครับพอถึงวันที่สิบเก้ามีนาคม
หมอแจ้งใหม่มาว่าเลื่อนการผ่าตัดออกไปก่อน
เพราะเหตุผลนี้คุณภรรยาก็ติดใจนะ

เพราะมีเคสใหญ่กว่า
ต้องเร่งทำการผ่าตัดนะครับ
โดยมีพยาบาลก็มาวัดความดันให้กับสามีของเธอ

ต่อมาหมอก็ได้มาแจ้งอีกนะครับ

รอขาที่บวมให้มันหายบวมก่อนถึงจะผ่าตัดได้
ซึ่งตอนนั้นนะฮะตัวของคุณสุวรรณีบอกก็ต้องเชื่อหมอแหละคุณนะ

ขณะที่ก็เห็นอยู่ว่าขาของสามีก็บวมขึ้นไปเรื่อย
สุดท้ายนะหมอนัดผ่าตัดวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม

ทีนี้สามีก็เป็นคนขี้กลัวเหมือนกัน
ก็เลยขออนุญาตให้หมอให้ดมยาสลบนะครับ

หมอออกมาจากห้องผ่าตัด
แจ้งภรรยาบอกว่าแจ้งคุณสุวรรณีนะบอกว่า

จะต้องส่งตัวของดาบตำรวจศิราวุฒิ
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ

มาแจ้งบอกว่าสามีของเธอเสียชีวิตแล้ว

ไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงปอดและหัวใจ
ทีนี้ตัวเธอและก็ญาติข้องใจมากเลยว่า
แค่ผู้ป่วยขาหักเท่านั้นเอง

แล้วก็สามีของเธอเป็นคนแข็งแรงนะครับ

ทำไมหมอถึงต้องให้รอผ่าตัดถึงเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ บอก ให้

หลังจากที่บล็อกยาบล็อกหลัง แล้วก็ ดมยาเพื่อสลบอะค่ะเพราะว่าคนไข้อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคนไข้ยินยอมให้หมอ บล็อกหลังด้วย เนี่ยเธอนะบอกว่าสามีเนี่ยก็ถือว่าเป็น
เสียไปแบบนี้นะครับก็มันยังมีความคัดข้องหมองใจ
อยู่นะนะครับแล้วก็ผู้สิทธิ์ของเรารายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ย

ได้ซึ่งจะต้องรอผลพิสูจน์ให้ชัดเจนก่อน
ถึงจะออกมาชี้แจงแล้วก็ต้องแจ้งให้กับญาติทราบได้นะครับ
ก็ต้องรอว่าทางฝั่งของคุณหมอทางฝั่งของโรงพยาบาล
จะว่ายังไงจะตอบคำถามญาติผู้เสียชีวิตยังไงต่อนะฮะ